คุณผู้ชมพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแน่นอนนะครับญาติญาติคนในพื้นที่จังหวัดกรสินเอง
พอรู้ข่าวว่าญาตินั้นเสียชีวิตก็มีการตระเตรียมสารา
เรื่องของสถานที่จัดงานศพเอาไว้นะครับรองรับผู้เสียชีวิต
รวมทั้งเรื่องของคอปภเองก็มีการมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตด้วยครับ
ของนายไกรสอนกองฉลาดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยปลัดจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพอทราบข่าวก็ต้องเดินทางลงพื้นที่ไปที่ตำบลห้วยโพแล้วก็ตำบลหลุบนะครับของอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ไปหาแนวทางให้ความช่วยเหลือแล้วก็แน่นอน
ต้องไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งก็เราทราบกันดีแล้วว่ามีผู้เสียชีวิตถึง สิบแปด ศพ แล้วก็บาดเจ็บอีก สิบเก้า คน
เป็นผู้จัดนำเที่ยวที่เสียชีวิตด้วยในที่เกิดเหตุพร้อมกับสามีแล้วก็หลานสองคน
ก็ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับญาติญาติไปรอรับศพกันอยู่
เพราะว่าครอบครัวของนางสมพิษนั้นกำลังดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดี
แต่ว่าต้องมาเสียชีวิตพร้อมกันถึงสี่คน
เมืองต้นก็สั่งการให้ส่วนราชการต่างนะครับหาแนวทางให้ความช่วยเหลือครอบครัวที่ยังคงเหลืออยู่
ซึ่งจากการตรวจสอบของสำนักงานคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจังหวัดกรสิน
หรือว่าคอปภ บอกว่ารถทัวร์คันที่เกิดเหตุทำประกันภัยไว้สองประเภท
ทำไว้กับบริษัทอาคเนประกันภัย
ก็คือประกันภัยแบบสมัครใจกับภาคบังคับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินชดเชยรายละ หกแสนห้าหมื่น บาท
โดยเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดรับเอกสารหลักฐาน

นะครับก็มีการเตรียมสถานที่บริเวณสมาคมพ่อค้าจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าศาลเจ้าพ่อปึงเท่ากงมา ภายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับเป็นการรับศพผู้เสีย
สูจน์อัตลักษณ์บุคคลให้ญาติไปติดต่อรับกลับบำเพ็ญกุศลตามศาสนา ขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยก็ช่วยกันทำความสะอาดนะจัดเตรียมสถานที่บริเวณวัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบ แล้วก็วัดดงพยอมอุดมคุณที่ตำบลห้วยโพนะครับที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์

โดยมีการเตรียมโรงเย็นไว้สิบแปดโลง
เพื่อใช้บรรจุศพผู้เสียชีวิตที่คาดว่าจะถึงสักประมาณสองทุ่ม
ก็ตอนนี้น่าจะถึงแล้วนะครับ
ทางด้านของนายกฤษดามะริซ้อนขนส่งจังหวัดกรสินก็บอกว่า
จากการตรวจสอบรถนำเที่ยวสองชั้นที่เกิดเหตุ
พบว่าทางด้านของนางทันเลิศสหพันธ์
เป็นผู้รับใบอนุญาตจากขนส่งสมาคมขนส่งจังหวัดกรสินครับ
โดยใช้ชื่อกันเองทัวร์จดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตรวจสภาพต่อภาษีป้ายทะเบียนรถ สามสิบ มิถุนายน สองพัน
แล้วก็จะหมดอายุ สามสิบ มิถุนายน สองพัน
โดยรถทัวร์ที่ผ่านการตรวจสภาพตามระเบียบของกรมขนส่ง
คาดว่าก่อนเกิดเหตุก็น่าจะมีปัญหาเรื่องของระบบด้านเบรก

ซึ่งหลังจากที่ได้รับความเสียหายทั้งคันแล้ว

ขนส่งจังหวัดก็จึงเตรียมดำเนินการเพิกถอนรถคันดังกล่าว

ทางขนส่งของเรานะครับ
ก็ได้มีการตรวจสอบในเรื่องของ พนักงานขับรถนะครับ
ว่าเป็นใครนะครับประกอบการเป็นใครนะครับ
แล้วก็จะได้นะครับมีการดำเนินการในเรื่องของ
การที่จะพักใช้เพิกถอนรถคันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นรถที่เกิดเหตุเนี่ยซึ่งก็คาดว่า
คงไม่อาจนำมาใช้ซ่อมแซมในการที่ใช้งานต่อไปได้นะครับ
ซึ่งอาจจะมีการเพิกถอนหรือพักใช้นะครับ
การนำรถคันนี้มาใช้งานต่อไป

เพราะว่าถือเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่มีคนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะ
ไม่อยากจะให้พอมีอุบัติเหตุทีนึงเป็นข่าวใหญ่ทีนึง

อยากจะให้มีอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก

เยอะเดินทางต่างจังหวัดกันรถทัวร์สองชั้นเนี่ยบ่อยจริงนะคะ